แต่วันนี้มีการแถลงนะคะจากทนายของลุงพลทนายเบิ้ม
ก็ออกมาบอกว่าคดีนี้เนี่ยคือเอาจริงให้มุมมองในฐานะทนายนะ
มันไม่มีมูลเหตุจูงใจแล้วก็ไม่มีหลักฐานว่าลุงพลเนี่ย
ทำร้ายน้องชมพู่ด้วยเพราะว่าสองครอบครัวนี้เขาก็รักกันดีนะคะ
นายสุรชัยชินชัยหรือว่าทนายเบิ้มทีมทนายความของลุงพล
ก็มีการแถลงเปิดใจก่อนที่ศาลจะมีคำพิพากษา สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
นายเบิ้มไล่เรียงข้อกฎหมายในคดีที่ลุงพลถูกแจ้งข้อกล่าวหาสามข้อหานะคะ
ข้อหาแรกพาเด็กอายุไม่เกินเก้าขวบไปปล่อยทิ้งไว้โดยเจตนาหรือเล็งเห็นผลว่าเด็กจะเสียชีวิต
ข้อหาที่สองฆ่าคนตายโดยเจตนา ข้อหาที่สามพยายามซ่อนเร้นศพ
หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมศพก่อนจะมีการชนะสูตรศพ ซึ่งกระบวนการไต่สวนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
นายเบิ้มก็ยื่นหลักฐานพร้อมข้อโต้แย้งทั้งพยานเอกสารต่างแล้วก็พยานบุคคลด้วย
ที่จะนำไปหักล้างในเรื่องนิติวิทยาศาสตร์ ถึงแม้ว่าคดีนี้ฝั่งโจทก์จะมีพยานมากมายหลายปาก
แต่ไม่มีพยานคนไหนที่เห็นชัดว่าลุงพลพาน้องชมพู่ขึ้นไปยังที่เกิดเหตุ
จากนี้ยังไม่มีพยานที่เห็นว่าลุงพลป้าแตนร่วมกันซ่อนเร้นอำพรางศพ
และยังไม่มีมูลเหตุจูงใจอะไรทั้งสิ้นที่ลุงพลจะไปก่อเหตุ
รวมถึงไม่มีเจตนาร้ายหรือความรู้สึกทางเพศกับเด็กวัยเพียงแค่สามขวบกว่า
เพราะทั้งสองครอบครัวก็รักกันดีและที่สำคัญที่สุดก็คือ
ไม่พบ ดี เอ็น เอ ของลุงพลและป้าแตนในศพของน้องชมพู่ค่ะ
เมื่อไม่พบมูลเหตุจูงใจทั้งสามอย่างแล้ว เมื่อไม่มีพยานบุคคลรู้เห็น
พาน้องออกจากบ้าน หรือไม่มีบุคคลใดรู้เห็นทั้งสอง
อำพรางซ่อนเร้นศพ เรียกว่าเอาศพนั่นแหละมาหักล้าง
สุดท้ายก็คือไม่พบ ดี เอ็น เอ
ลุงพลป้าแตนในร่างศพ
ของน้อง และไม่พบ ดี เอ็น เอ แม้กระทั่งในกางเกง
หรือชุดที่น้องสวมใส่ในวันเกิดเหตุ ทนายเบิ้มยังบอกด้วยนะคะ
ว่าก็ย้ำกับลุงพลป้าแตนแล้วว่าทนายความทำหน้าที่ครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว
ส่วนกระบวนการยุติธรรมหรือผลคำพิพากษาจะออกมายังไง
ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาลค่ะเดี๋ยวสามสิบตุลาคมนี้
จะไปให้กำลังใจลุงพลป้าแตนด้วยนะคะก่อนที่จะถึงวันคำฟังฟังคำพิพากษา
สามสิบเอ็ด ตุลาคม สิบ โมงตรง ค่ะ ไม่ พบ สาเหตุ ไม่สามารถระบุสาเหตุการตาย